คุณผู้ชมคะมาดูเล็กกว่าพญานาคค่ะคืองูนั่นเองงูเหรอฮะผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานปรากฏว่าไปเห็นงูเนี่ยมันอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์เขา
เขาก็ไม่กล้าขี่ให้เพื่อนขี่ให้คิดว่าเออมาถึงที่ทำงาน
แล้วเดี๋ยวงูมันจะเลื้อยออกไปเองปรากฏว่าไม่นะคะ นี่เลย ครับ
หน่วยกู้ภัยประจักษ์หนองคายก็ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือบอกว่า
ช่วยหน่อยจับงูออกจากรถมอเตอร์ไซค์ให้ที
บอกเลขทะเบียนค่ะ ขอไข่จอจานจอจานห้าสี่หนองคาย
คือจอดอยู่หน้าร้านพิริยะคอมพิวเตอร์ที่ถนนประจักษ์แบบนี้
อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองหนองคายนะคะ
เข้าไปดูก็ปรากฏว่าเป็นงูเขียว

ขดอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์
เขาก็จับออกมาแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ทำไมมีงูเขียวมาเป็นเพื่อนร่วมทาง

บอกว่าจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่หอพัก
ตอนเช้าจะออกมาทำงานเห็นงูมันขดอยู่หน้ารถ

ก็เลยไปเรียกเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาช่วยหน่อยขี่ให้หน่อย
ก็คิดว่าเออขี่ไปสักพักนึงงูมันคงจะเลื้อยออกไปเอง
แต่จนมาถึงที่ทำงานเพื่อนร่วมทางก็ยังมาด้วย
สงสัยอยากมาทำงานด้วยนะคะ
พอเขาจอดรถแล้วก็พยายามแหละจะไล่งูออก
วิธีการของเขานะน้ำฉีดก็แล้วไม้เขียก็แล้ว
แต่จากใกล้ที่พักเท้าคุณ
เขาก็ค่อยเลื้อยไปไปมุดอยู่ใต้เบาะรถ
ทีนี้ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย

สุดท้ายก็จับได้แบบที่เห็นนะคะ